เสียที่เกิดขึ้นแล้วก็เกิดขึ้นกับคนไทยด้วย
ดูค่ะนี่ที่เบลออยู่นี่คือเขายืนยันแล้วนะ
ว่าคนที่เสียชีวิตน่ะเป็นหญิงชาวไทย
ไปทำงานที่เกาหลีใต้
แล้วก็รู้ว่าเป็นชาวบ้าน
หนองแคทรายที่คอนบุรีของโคราชนะคะ
นักข่าวของเรานะลงพื้นที่
บ้านผู้เสียชีวิตทราบชื่อว่าคือนางสาว
พัชรมนรัฐกระโทกอายุสามสิบสามปี
ครอบครัวยังโศกเศร้าอยู่เลยค่ะเพราะว่าผู้ตาย
ถือว่าเป็นเสาหลักของครอบครัวแล้วก็มีลูกสามคน
กำลังเรียนอยู่เลยอะพอเด็กรู้ว่าแม่เสียชีวิต
แล้วนะโอ้โหนี่ดูสิทั้งสามคนเลยลูกเอ้ย
ลูกสาวนะคะก็ทำใจไม่ได้อะค่ะ แม่ของผู้ตายเนี่ยนะคุณแม่ส
กระโทกเนี่ยบอกว่าลูกสาวไปทำงานเป็นคนสวนแล้วก็ทำงานเป็นแรงงานโกดังผลิตน้ำผลไม้เพื่อทำวายค่ะ
อยู่ที่เมืองมุกยองชีนะคะ
สามีเนี่ยคือนายสุพิชาสู่กระโทก
อายุสี่ปี แล้วก็ทำอยู่ที่นู่น
อยู่กับสามีด้วยนะทำมานานสี่ปีกว่าแล้ว

นายสุพิชาสามีอายุสามสิบสามปีนะคะ
คือเขาบอกว่าก่อนที่จะไปเกาหลีใต้เนี่ยนะลูกสาวทำงาน
รับจ้างเกี่ยวกับเรื่องของเกษตรจะเก็บตังค์จะเอามาใช้หนี้
จะมาส่งเสียครอบครัวไม่ได้หยุดเลย
มีช่องทางไปทำงานที่เกาหลีมาสี่ปีก่อนแล้วก็ตั้งใจว่าเอ้ย
เดี๋ยวฉันจะทำงานอีกสักสองปีแล้วเดี๋ยวจะกลับมาบ้าน
สุดท้ายไม่ได้กลับแล้วนะคะ อืม

สองปีแม่กลับบ้าน อย่ากอดลูกใจจะขาด

อยากให้ลูกกลับมาดูแลลูกเขา

เมื่อลูกหลานเสร็จแม่มองไปรอบบริเวณ
มันมีแต่ที่ที่เขาทำทุกอย่าง

ถ้าทำได้ไม่ใช่ก็ฟื้นมา

แม่ก็ร้องห่มร้องไห้นะคะ
น้องสาวของคนตายก็ให้ข้อมูลนะ
บอกว่านายสุพิชาผู้เป็นพี่เขยเนี่ย

มันเกิดขึ้นตอนหกโมงเช้า

อันนี้คือตามเวลาท้องถิ่นของเกาหลีใต้นะคะ
น้ำมันพัดร่างพี่สาวเข้าไปในโกดังเก็บของ
พยายามจะช่วยเหลือแล้วค่ะแต่ว่าไม่ทันจริง
หลังจากนั้นเนี่ยเจ้าหน้าที่ก็เจอศพ

คือพี่สาวก็คือทางฝั่งพี่เขยนั่นเองนะคะ

พี่สาวกับพี่เขยยอมรับนะว่า

แต่อาศัยวีซ่านักท่องเที่ยวเข้าไปทำงาน
ก็กลัวเหมือนกันจะมีปัญหาไหมในขั้นตอนการประสาน
เอาร่างกลับมาอยากให้ทางการไทยช่วยเหลือ

กลับมาทำพิธีในไทยก็ยังดีนะคะ
แล้วคือตอนนี้เนี่ยเบื้องต้นเท่าที่คุยกันเนี่ย

อาจจะต้องทำพิธีเผาที่เกาหลีก่อน
แล้วการที่จะ นำเท่ากระดูกกลับมาเนี่ย อืม
อันนี้ก็เป็นอีกสเต็ปหนึ่งต่อไปด้วยนะคะ
แล้วดูสิความสูญเสียที่เกิดขึ้นนะนะ
โอ้โหแล้วถ้าดูจากรายงานต่างประเทศเนี่ย
อุโมงนี้ยาวหกร้อยแปดสิบห้าเมตร
ตรเลยที่น้ำท่วมเข้าไป